คดีการเสียชีวิตของหมอปอผู้ต้องหาที่เราทราบกันดีสองคนนะคะ
ก็คือในเก่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าว
และแฟนใหม่ของในเก่งก็คือนรมน

ในเก่งเข้าไปในเรือนจำตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคม
นางสาวนรมนแฟนใหม่ของในเก่งเข้าไปในเรือนจำยี่สิบสามธันวาคม
ก็มีนักโทษชั้นดีคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าช่วงแรกทั้งสองคนนี้ดูเครียดมากไม่กินอะไร

เครียดทั้งคู่ เครียดทั้งคู่แต่หลังเนี่ยเหมือนจะดีขึ้น

ก็คือฆ่าโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แต่ว่าล่าสุดทั้งสองคนนี้ถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
ในเก่งเนี่ยแจ้งข้อหาเพิ่มก็คือ
บุกรุกก็คือบุกรุกเข้าไปในบ้านพักของหมอปอผู้เสียชีวิต
อีกข้อหาหนึ่งก็คือลักทรัพย์
เพราะว่าไปเอาโทรศัพท์มือถือของหมอปอไป

ส่วนนรมนก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีกสองข้อหาเหมือนกัน

และอีกข้อหาหนึ่งก็คือรับของโจร
เพราะว่าเอาโทรศัพท์มือถือของหมอปอไปเก็บเอาไว้

ในเก่งเอามาเอามาให้นรมนเก็บเอาไว้

พลตำรวจรีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร

นางสาวนนทิยาครัวจตุรัสหรือหมอปอ
เจ้าพนักงานทันตะสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุย
อำเภอท่าแซะที่ถูกในเก่งหรือนายรณชัยปานชาติ
พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหลังสวน
และนางสาวนรมนช่วยสมบัติแฟนสาวคนใหม่ของในเก่ง
ร่วมกันก่อเหตุเมื่อ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็มีการประชุมชุดคลี่คลายคดี
เพื่อทำสำนวนคดีให้มันรัดกลุ่ม

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรบอกว่า
ตอนนี้มีหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เพียงพอที่จะส่งฟ้องดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสองคนได้นะคะ
อย่างที่บอกข้อหาเดิมก็คือสองข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
และข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืนและพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มกับทั้งสองคนอีกคนละสองข้อหาค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยยังแจ้งข้อหาเพิ่มเติม นะครับคุณเก่งเนี่ย ในเรื่องของลักทรัพย์นะครับลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตไป และแจ้งข้อหา
หญิงเนี่ยนะครับว่า

ได้นำผู้ต้องหาสองคนเนี่ยขออำนาจศาลฝากขังไปแล้ว
ซึ่งมันพ้นหน้าที่ออกไปแล้วนะครับ
ไปอยู่ที่ทางอัยการทางศาลแล้วครับ
หากผมไม่คัดค้านการประกันตัวไปเนี่ยหากรัฐประกันตัวมา
นะครับ อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่างๆได้
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะญาติของนางสาวนรมนเนี่ยได้นำหลักทรัพย์เป็นที่ดิน
ตีราคาหกแสนบาท ไปยื่นต่อศาลจังหวัดชุมพรขอประกันตัว
แต่ก็มีการคัดค้างการประกันตัวจากทางเจ้าหน้าที่
สารพิจารณาดูแล้วไม่ให้ประกันตัวนะคะ
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันอัตราโทษสูง
กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ดังนั้นนรมนก็ต้องกลับไปเรือนจำชุมพรเหมือนเดิม
ส่วนญาติของหมอปอค่ะเขาติดใจเรื่องของทรัพย์สินของหมอปอที่หายไป
ก็เลยไปถามที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
ถามถึงทรัพย์สินที่หายไปก็คือทองรูปภัณฑ์สิบบาทซึ่งเป็นของมั่น
รวมถึงเงินในบัญชีที่สองคนเปิดบัญชีร่วมกัน
มีคนถอนออกไปหลังจากหมอปอเสียชีวิต
ทางครอบครัวของหมอปอก็เลยสงสัยอ้าวใครถอนถอนไปได้ยังไง
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยค่ะครอบครัวของหมอปอไปถาม
ตำรวจบอกว่า ทองสิบบาทเนี่ยไม่เจอ
แต่ก็มอบให้กับพี่ชายหมอปอเก็บเอาไว้
ตำรวจเจ้าของคดีเก็บเอาไว้ค่ะ
คือตำรวจเก็บโทรศัพท์มือถือทั้งของหมอปอทั้งของผู้ต้องหาด้วย
ในเก่งกับนางสาวนรมนเนี่ยตำรวจก็เก็บเอาไว้หมดนะคะ
เพื่อที่จะดูหลักฐานต่างในการดำเนินคดี
ส่วนเรื่องของการถอนเงินตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
พี่ชายของหมอปอเป็นคนเก็บเอาไว้
ทองสิบบาทนี่ตำรวจบอกว่าก็ไม่รู้ว่าผู้ตายเก็บไว้ที่ไหนหรือว่าใครเอาไป ใช่ค่ะ